อบตจันทึกในอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมากันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าโอ้โหปั่นปวนอึกกระทึกวุ่นวายไปหมดเลย

ต้องมีการแบบเข้าไปดึงไปห้ามฉุดแขนกระชากแขน

อย่านะ ลุงนะ อ่า ไม่ต้อง ก็บอกไม่ต้อง อ้าวกูห้า

เนี่ยค่ะถึงขั้นต้องหิ้วกันออกไปเลยนะ
เพราะว่าแบบบุกชาร์จเข้าถึงตัวกันแล้วอะค่ะ

เขาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่อบต.

คือเป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งกำลังห้ามเจ้าหน้าที่อีกสองคน
ที่กำลังจะตีกัน วันนี้เจ้าหน้าที่ด้วยกันทั้งนั้น
เจ้าหน้าที่ด้วยกันทั้งหมดเลยค่ะเนี่ยจังหวะเนี้ย
ลากไปเลยเนี่ยเห็นไหมคะ
ฮิวออกไปเลยเนี่ยมันมาลุมมาตุ้มไปหมดเลยค่ะ
วัยรุ่นใจร้อนทั้งนั้นเลยนะเนี่ย รุ่นอ๋อยังเป็นวัยรุ่นอยู่เนอะ
ที่เขาจัดอันดับอายุใหม่ใช่ไหม แล้วยังไงเขาตกลงเขายังไงกัน
คือทีมข่าวเราก็อยากรู้ว่าเขาทะเลาะอะไรกันเนาะ
ลงพื้นที่ไปคุยหน่อยนะคะก็ไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลจันทึก
ไปเจอกับคุณจักรินเพศัชชาค่ะเป็นนายช่างโยธาอาวุโสของอบตจันทึก
บอกว่าอ๋อผมนี่แหละคือคนที่มีเรื่องอืม
คือผมเนี่ยทะเลาะกับคู่กรณีมานานแล้ว ครับ
วันนั้นผมออกไปทำงาน ข้างนอก พร้อมกับทีมงานหลายคนยิ้มย่อง เยาะเย้ยอะไรออกมาได้เลยนะ
พอกลับเข้ามาก็เจอคู่กรณีคู่กรณีคือ
นายยุทธการกิติยพงศ์เป็นนักพัฒนาชุมชน
เจอยุทธการยุทธการทำอะไรใส่ผมรู้ไหม ทำอะไรฮะ
ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มเหรอ เอาก็ก็ยิ้มให้
แต่มันไม่ใช่ยิ้มทักทายไง มันเป็นยิ้มเยาะเย้ยอะ ทำไมฮะ
เยาะเย้ยเหรอ เออมันเป็นยิ้มเยาะเย้ยผมก็เลยเดินเข้าไปบอก
อะไรมีปัญหายังไงยิ้มแบบนี้หมายความว่าไง
มันก็เลยเกิดการโต้เถียงกันตามธรรมดาของคนที่ไม่ถูกกันอยู่แล้ว
ไม่ถูกกันอยู่แล้ว ไม่ถูกกันอยู่แล้วเพราะทะเลาะกันมานานแล้วไง
เป็นไม่เบื่อไม่เมากันพอจะวางมวยเออยิ้มเยอะอีก
พอจะวางมวยกันเพื่อนเห็นก็เลยต้องรีบเข้ามาห้าม
แต่ก่อนหน้านี้มีคนมาบอกว่าเขาเมาอืมขอ
ยืนยันตรงนี้เลยว่าไม่ได้เมา
พอเดินเข้ามาในสำนักงานเนี่ย เหมือนเขาจะ

ไปกันหลายคนแล้วก็กลับมาพร้อมกัน

ในสำนักงานใครจะไป เขาไม่ท
เขาไม่ทำกันอยู่แล้วครับในสำนักงานนะครับ

แล้วก็กระโดดเข้าชกต่อยนะครับ
แต่ว่าก็ถูกจับแยกแล้วล่ะนะครับ

ก็ตามออกมาดูนะครับ ก็
ปรากฏไปตามคลิป

หลังจาก ที่เกิดเหตุทะเลาวิวาสผมก็ไปแจ้งความเนินคดีไว้ที่

ก็เวลาประมาณสักบ่ายสามนิด
เราก็เลยเอาสองฝั่งเล่าไม่เหมือนกันอะ

คุณสมปองรอดตุ่นเขาบอกโอ๊ยวันนั้นผมไม่อยู่

ใช่แต่รู้แค่ว่าสองคนนี้เขาทะเลาะกันมานานแล้ว

ตอนนี้ผมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว

ก็ยังไงก็ต้องทำงานอยู่ด้วยกันใช่ไหม